เรื่องนี้ค่ะเป็นคลิปที่แชร์กันอยู่ในโลกโซเชียล
แล้วคนก็วิจารณ์กันหนักมากนะคะ

ถูกผู้หญิงสองคนที่เป็นผู้ใหญ่แล้ว
คนหนึ่งอายุสี่สิบห้าคนหนึ่งอายุยี่สิบ

คือผู้หญิงที่อายุสี่สิบห้าเปิดก่อนเลยนะคะ

แล้วก็รุมเด็กเด็กร้องบอกว่าพอแล้วขอเถอะ

แล้วเหตุการณ์เนี่ยนะมันเกิดขึ้นเพราะเรื่องผู้ชายคนเดียว

มึงไม่คิดว่ามึงค้าขายอะไรนะเธอ
แล้วหนูไม่ได้ตั้งใจกับพี่ พี่แบงค์หนูขอโทษ อย่าไปห้ามมัน ไปมัน ไป
จริงแล้วคลิปนี้ยาวประมาณสองนาทีนะคะ
เมื่อสักครู่นี้เชื่อว่าคุณผู้ชมน่าจะได้ยินเสียง
เด็กผู้หญิงวัยสิบสี่ที่ถูกรุมทำร้าย
บอกเลยว่าขอโทษหนูขอโทษแล้วก็ร้องไห้
แต่ว่าผู้หญิงที่เป็นผู้ใหญ่แล้วอะค่ะ
ที่ไปทำร้ายเด็กเนี่ยเขายังไม่หยุดเห็นไหมคะ
จิกหัวทั้งลากทั้งเตะที่หน้า

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นหนึ่งกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะคะ

หลังเกิดเหตุแม่ของเด็กผู้หญิงพาไปแจ้งความ
ลงบันทึกประจำวันเอาไว้แล้วที่สพเมืองพิศนุโลก
ตำรวจก็ให้น้องไปตรวจร่างกาย
ก็นำมาเป็นหลักฐานในการประกอบสำนวนคดี
น้องที่โดนทำร้ายเนี่ยนะคะเด็กหญิงอายุสิบสี่คนนี้

ก่อนหน้านี้สามีของนางขาวนามสมมุตินะคะ
นางขาวก็คือผู้หญิงคนนึงที่มารุมทำร้ายเธอนี่แหละ

ทักเธอผ่านทางแชทข้อความไปชวนคุยกับเด็ก
เด็กผู้หญิงอายุสิบสี่ก็บอกว่าหนูไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะ

ยืนยันไม่ได้มีอะไรเกินเลยมากกว่าพี่น้อง
เชื่อว่าอันนี้เป็นสาเหตุที่ทำให้เธอถูกรุมทำร้าย
หลังเกิดเหตุยังไม่กล้าออกไปไหนคนเดียวค่ะ

โดยเฉพาะที่หัวกับที่หน้าอกเนี่ยนะคะ
โดนทำร้ายแบบโอ้โหรุนแรงมาก
ตอนแรกเพื่อนนวลชวนหนูไปเล่นน้ำ
แต่ทีนี้มันบอกว่ามันเหงา
มันให้หนูมาเล่นน้ำเป็นเพื่อนมันเล่นคนเดียว
หนูถามว่ามีคนอยู่ไหมมันบอกไม่มีคนอยู่เลย

พอไปถึงปุ๊บหนูเดินเข้าไปในนั้น
หนูถามมันว่าไหนบอกว่าไม่มีคนอยู่
แล้วคนชื่อเล็กก็เดินออกมาตบหนูเลย
มันไม่สมควรที่ผู้ใหญ่แบบนี้จะมาทำเด็กอะค่ะ
มันถ้าเกิดเราเป็นลูกคุณก็คุณก็คิดเอาแล้วกัน
เพราะว่าคุณก็อายุป่านี้แล้วอายุเท่าแม่แล้ว
คุณก็ต้องคิดดูว่าคุณสมควรที่จะทำไหม
จากคลิปนี้เนี่ยนะคนที่วิจารณ์ก็คือประเด็นแรก

คือคนที่ไปทำร้ายเด็กเนี่ยอายุเท่าแม่เด็กอะค่ะ
สองก็คือสาเหตุมันเป็นแค่เรื่องของผู้ชายคนเดียว
ที่สามีของหนึ่งในผู้หญิงที่ไปทำร้ายไปแชทส่งข้อความคุยกับเด็ก
แล้วก็ไปทำร้ายเด็กทำไมไม่ไปทำร้ายสามีตัวเอง
นี่คนเขาถามกันนะในโลกโซเชียลนะคะ
ช่วงเย็นวันนี้ค่ะผู้หญิงที่ไปทำร้ายเด็กในคลิปอะค่ะ
คนหนึ่งอายุสี่สิบห้าคนหนึ่งอายุยี่สิบ
มอบตัวกับตำรวจนะคะนี่ค่ะที่สพเมืองพิศนุโลก
เพื่อให้ตำรวจดำเนินคดีตามขั้นตอนของกฎหมาย
แจ้งข้อหาทำร้ายร่างกายจนเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับอันตราย
แก่กายหรือจิตใจ ทั้งสองคนนี้
ที่ไปรุมทำร้ายเด็กในคลิปก็ปิดบังใบหน้าหมดเลย
ค่ะหน้าตาเคร่งเครียดเห็นแต่หลังแต่ว่าเห็นไหมคะ
เขาใส่หน้ากากเหมือนหน้ากากอนามัย
แล้วใส่แว่นกันแดดปิดบังใบหน้าหมด
ก็สารภาพค่ะว่าสาเหตุคือเรื่องหึงหวง
คุยกับสามีหรือว่าแฟนของผู้หญิงวัย๒๓
พอจับได้ว่าคุยกับเด็กก็เลยลวงเด็กมาเคลียร์
พอมาเคลียร์ปุ๊บก็ไปทำร้ายเขาทำร้ายเด็กเขา
ตามที่เห็นในคลิปอะนะคะ คือตามคลิปนี้นะคะ
ผู้หญิงที่อายุสี่สิบห้าอายุเท่าแม่เด็กเนี่ยค่ะ
เปิดก่อนเลยนะคะเป็นคนปรีเข้าไปกระชากหัวเด็ก
ตบตีเด็กอยู่หลายรอบผู้หญิงอายุยี่สิบสี่ก็ตามไป
ตบซ้ำเอาเท้าเตะหน้าเด็กเขาร้องอ้อนวอนกราบ
ขอโทษขอเธอหยุดเถอะไม่หยุดนะคะ
และที่หนักไปกว่ารุมทำร้ายก็คือตอนท้ายค่ะ
บังคับให้เด็กผู้หญิงคนนี้ก้มกราบเท้า
เพื่อขอโทษแล้วก็ถึงจะแยกย้ายอะ
มีเพื่อนถ่ายคลิปเอาไว้อะนี่ค่ะก็เลยมีการโพสต์
คลึกโครมในโลกโซเชียลนะคะ
คนนี้ทั้งผู้หญิง สี่สิบห้า กับผู้หญิง
ที่ไปทำร้ายเด็กบอกว่าตอนนี้สำนึกผิดแล้ว
จริงแล้วอยากขอโทษตั้งแต่วันแรกที่ไปทำร้ายน้องเขา
ไม่คิดว่าจะบานปลายถึงขั้นที่คลิปโอ้โหแชร์กันไปเยอะเลยในโลกโซเชียล
แล้วก็ถึงขั้นต้องถูกดำเนินคดีแบบนี้ค่ะ
ทางแม่เด็กบอกว่าก็จะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดนะคะ
เพราะว่าเห็นตามคลิปแล้วรับไม่ได้จริง
ลูกต้องมาถูกทำร้ายแบบนี้ค่ะ
คุณผู้ชมแสดงความคิดเห็นเรื่องนี้มาเยอะเลยนะคะ
มันกลายเป็นผู้ใหญ่ทำร้ายเด็กแล้วก็ด้วยประเด็นเรื่องของผู้ชายค่ะ